ไทยแลนด์ครับที่รวบรวมบรรดาแฟนบอลซึ่งรักแล้วก็ชื่นชอบในการสะสมเสื้อคลาสสิกมากที่สุดในเมืองไทย
ในฐานะผู้จัดงานก็บอกว่าดีใจกับผลตอบรับในวงการสะสมเสื้อที่หายากที่เดินทางมาร่วมงานกันอย่างหนาแน่น
ถึงแม้ว่าปีนี้จะมีอุปสรรคในเรื่องของโควิด สิบเก้า แต่ทุกคนเนี่ยนะครับก็มาร่วมงานกันอย่างเต็มที่ครับ
กลุ่มเล็กๆก่อน เราเกิดขึ้นจากกลุ่มเล็กๆที่แบบว่าอยู่ในตาม Facebook หรือคนที่ชอบสะสมเสื้อฟุตบอล ครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยากมากๆ แต่วันนี้มันมาเกิดขึ้นแล้วและเรียบต้องบอกได้เลยว่าดีมากๆครับ
ในงานเนี่ยนะครับนอกจากจะมีการโชว์เสื้อฟุตบอลหายากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัว
ที่มีมูลค่ารวมกันกว่าสิบล้านบาทแล้ว
ยังมีการเปิดบูธจำหน่ายเสื้อคลาสสิกอีกกว่า ยี่สิบ ร้าน
เช่นเดียวกันซึ่งคาดว่าทำให้เกิดรายได้หมุนเวียน
ในงานเนี่ยไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ